ส่วนเหตุการณ์นี้ที่สมุทรประการอันนี้ก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้น
ระหว่างการทำงานที่โรงงานผสมถังน้ำมัน
คือถังผสมน้ำมันหล่อลื่นนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งมันเป็นระบบแรงดันนะคะมันเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบนะคะ
มันระเบิดแล้วก็ใส่หน้าพนักงานได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
รถมันมีรถชนบนภูมิพลอีกไง เดี๋ยวเดี๋ยวเขามา
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือเจ็บนะคะเจ็บหนักเลยค่ะ
ที่ปลายคางกว้างประมาณสิบเซนนะคะใบหูข้างซ้ายก็ฉีก
แล้วก็หัวแตกด้วยนะคะหนึ่งแผล
ก็ต้องไปช่วยเหลือนะคะปรากฏว่าเพื่อนก็มาช่วยกัน
มีเป็นลมอีกคนนึงด้วยนะคะก็เลยต้องช่วยนำส่งโรงพยาบาลบางประกอบสามนะคะ
คือถังผสมน้ำมันหล่อลื่นขนาดห้าร้อยลิตรนะคะมันเกิดระเบิดขึ้นมา
เลือดไหลออกเยอะเลยนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบริษัทน้ำมันปิโตรเลียมไทยนะคะ
อยู่ที่ถนนทรงธรรมซอยวิธานธรรมรัฐหรือว่าซอยโมบิลอยู่ที่ตำบลทรงขนองพระประแดง
ก็ต้องถูกนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
มาดูกันนะคะคุณผู้ชมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง

คุณอภิชัยหัวหน้างานบอกว่าเขาได้ยินเสียงดังขึ้นนัดครั้งหนึ่ง
นะคะแล้วพนักงานเนี่ยก็วิ่งมาบอกว่าถังผสมน้ำมันหล่อลื่นระเบิดมีคนเจ็บด้วย
ก็รีบวิ่งไปดูพบคนเจ็บนอนอยู่ที่พื้นแล้วค่ะ
คือคนที่บาดเจ็บเป็นพนักงานประจำอยู่ตรงจุดนี้
มีหน้าที่คอยดูแลผสมถังผสมน้ำมัน
ก็คาดว่ามันอาจจะเกิดการผิดพลาดทางระบบ
เพราะว่าการทำงานของถังผสมน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยใช้ระบบแรงอัดเพื่อผสมน้ำมันนะคะ
พอผสมเสร็จแล้วก็จะผ่านไปที่ถังหม้อกรองน้ำมัน
แล้วก็ผ่านไปที่วาวเพื่อปิดเปิดในการบรรจุน้ำมัน
แต่ว่ามันเกิดระเบิดที่ถังหม้อกรองน้ำมัน
ทีนี้ฝาถังของหม้อกรองเนี่ยก็เลยกระเด็นใส่ผู้บาดเจ็บที่บาดเจ็บเนี่ยก็มาจากแรงดันที่ไปดันฝาถังหม้อกรองไปโดนเขาอะค่ะ คือคือเปิดวาล์วผิด คิดว่าน้องเปิดวาล์วผิดเพราะว่าไอ้วาล์วตรงเนี้ยผมเปิดอะ เมื่อเมื่อกี้ผมตอนที่เกิดอุบัติเหตุเขาปิดเอ้ยนะเออเขาเปิดน้ำมันรั่วไหลคือเรา
ควบคุมดูแลเปิดไว้แล้วถูกไหม แต่น้องหน้าอาจจะไปไปปิดแล้วและแรงดันของถังเนี่ยมัน มันมันก็เลยบึ้มขึ้น